แรกนะคะเชื่อว่าแม้เวลาผ่านไปแต่ว่าหลายคนยังคงเอาความประทับใจเก็บ ไว้อยู่ในใจ ค่ะ
กับโครงการเก้าคนละเก้ามาคราวนี้ค่ะขอนำเสนอรูปแบบใหม่
คุณผู้ชมเป็นรูปแบบของภาพยนตร์ที่บอกได้เลยว่าหาดูที่ไหนไม่ได้
จากปรากฏการณ์ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะล่าสุด
บอกเลยว่าเป็นทุกความรู้สึกตลอด ห้าสิบห้า วันของโครงการนี้
จะถูกถ่ายทอดผ่านสายตาทุกคนในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ สองสองหนึ่งห้า เชื่อบ้ากล้าก้าวค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าไม่เคยมีใครเห็นผ่านสื่อมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ
และที่สำคัญทุกคนยังจะได้ร่วมทำความดีกับโครงการก้าวนี้เพื่อศิริราชอีกด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้โอกาสสุดพิเศษ
ไปพูดคุยเรื่องนี้กับพี่ตูนด้วยค่ะไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดี ค่ะค่ะ เจอพี่ตูนวันนี้กับ Big Project เลยค่ะ หลายคนต้องถามว่ามันเกี่ยวกับอะไรคะอืม สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็มันคือภาพยนตร์ ค่ะ
หนึ่งเรื่องที่เราได้ทำขึ้นหลังจากที่เราไปวิ่งเบตงแม่สาย เราตั้งใจแล้วว่าเราจะเอาสิ่งที่เราถ่ายมา
เก็บภาพมาทั้งหมดมาประมวลผลเป็นหนึ่งชิ้นงาน
ความพิเศษเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วภูมิกับเขาไปต่อยอด
จากสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขารู้สึกและสิ่งที่เขารู้สึกว่า
คนพอได้รู้เรื่องราวแบบนี้แล้วจะได้รับแรงบันดาลใจต่อไป
มันมีหนึ่งเพลงที่ผมคือตลอดวิ่งห้าสิบห้าวัน
คือผมเอากีต้าไปด้วยช่วงจังหวัดประจวบมั้ง
ไม่มีอะไรทำในขณะที่เรานอนเฉยก็คิดกีต้าขึ้นมา

ก็เอามาทำจนเสร็จ

ในระหว่างวิ่งจริงหลังจากดูหนัง

อยากจะเชิญชวน ทุกคนเนี่ย

ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ทางศิริราชกำลัง

ที่พระราชทานาม

ยังต้องการแรงสนับสนุนจากคนไทย

บอดี้สแลมมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากครับ
ตงแม่สายระยะทางไกลแค่ไหน
ของคนไทยก็มีมากขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะคะ
ซึ่งในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้ค่ะพี่ตูนได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

มีไม่บ่อยค่ะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องงานหนังเรื่องนี้ยังแอบกระแสถามไปถึงเรื่องงานแต่งงานด้วยค่ะเพราะว่าหลายคนลุ้นแทนก้อยรัชวินจริงๆค่ะ การมีครอบครัวอย่างที่ผมบอก
เป็นความฝันของผมเป็นความฝันของผม

แน่นอนจะบอกแน่นอน
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่า

เราก็ไม่อยากบอกไปแล้วฟาวเนอะ

ไม่ครอบครัว

แต่เราสัมภาษณ์เดี่ยวเธอมาให้นะคะ

ให้เขาพร้อมก่อนดีกว่า

คือเราก็ทำทุกวันของเราให้ดีที่สุดแหละ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น

ทำอัลบั้มของเขาให้เสร็จอะไรอย่างนี้

ในส่วนเรื่องของการบริจาค

กล่องเคาน์เตอร์โรงภาพยนตร์ชั้นนำทั่วไปนะคะ

ชื่อบัญชีเพื่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยอาคารนวมินทรบพิษ
พันศาโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะคะง่ายค่ะ
แล้วก็กด สี่ห้าสี่ห้าศูนย์เก้าเก้า ค่ะตามหน้าจอได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการบริจาค
เพื่อสมทบทุนในการสร้างอาคารโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองนะคะ
ค่ะคุณคนละสิบบาทเองเนาะนะคะโอนไปนะคะ
เราเนี่ยได้ทำบุญด้วยนะคะจิตใจเนี่ยก็สงบตามไปด้วยนะจ๊ะ